เชียงใหม่อันนี้ต้องเอาใจช่วยอย่างยิ่ง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังค้นหาน้องจีน่า
จีน่าขวบแปดเดือนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
จะโดนอุ้มลักพาไปอย่างที่พ่อคิดหรือเปล่า
กู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่นะครับ
เอากำลังไปนะฮะไปสนับสนุนกับทีมกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่บ้านห้วยฝักดาบหมู่สิบหก
ตะบนอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากได้รับแจ้งนะฮะขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง
ของเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่งหรือจีน่าขวบแปดเดือนฮะ
คือหายไปนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันค้นหากระทั่งเวลาเที่ยงคืนกว่า
ก็ยังไม่เจอไม่มีแม้แต่เบาะแส พ่อของน้องจีน่าเล่าบอกว่า
จีน่าลูกนะหายไปนะตอนแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว
ตัวพ่อก็เอาขยะไปทิ้งคลาดสายตาไม่กี่นาทีเอง
จีน่าหายไปแล้วโดยมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะเล่าบอกว่า
จีน่าเดินอยู่กลางถนนห่างจากบ้านไปประมาณสิบเมตร
ทั้งนี้พ่อของจีน่าเชื่อว่าลูกสาวน่าจะถูกอุ้มหรือลักพาตัวไปครับ
เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวมีชาวบ้านอีกคนนึง
เห็นว่ามีรถกระบะต่างถิ่นมาขับเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
ส่วนประเด็นที่ว่าน้องจีน่าจะเดินหายไปเองเนี่ย
มันจะยากไหมเพราะว่าขวบแปดเดือนยังเดินไม่เก่งเลย
อันนี้พ่อตั้งสันนิษฐานนะครับขอให้เจอน้องปลอดภัยนะครับ
น่าห่วงจะเป็นแก๊งรักเด็กในพื้นที่ด้วย